ถ้าหมดรักฉัน
อย่าหันอย่ามอง
ออกไปทั้งสอง
ไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชา
เวลาถูกสองคนรุม

อยากให้ร้องแบบนี้ไปได้เรื่อยหนึ่งเลยนะ

ร้องเสร็จเห็นไหมทุกคนจะปรบมือโหร้องด้วยความ
ที่สะดุดเลยมวลพลังแห่งความความสุขตรงนั้นน่ะมันจะ
กระทบพี่พี่ได้รับมันไหม ได้รับจ้ะ ได้รับจากรอยยิ้มทุกคน ให้สู้สู้ เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ เกมมันดำเนิน
ไปเรื่อยด้วยความระมัดระวังเพลงแรกเดี๋ยวคุณป่าจะเฉลย ขอให้พี่โชคดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงยิ้มรับกับมันนะคะพี่พา ครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณพานะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณพาร้อง ได้ครับ
ร้องได้
ได้ให้ล้าน
อ้าวอ้าว เยี่ยมจริงๆ เยี่ยม จริง ๆดี ดี ดีชอบอยากให้ทำนะคะอ้าว มี ออก การลำวงทันทีเลยคุณ พา
มากอีกเพลงหนึ่งแหมเนื้อเพลงนี้ กิน
ทำงานแม่บ้านเดือนละแปดพันนี่ได้เกินเงินเดือนนะ
ได้เกินทำงานเดือนหนึ่งหมื่นนึงเอาไปทำอะไรพี่
ตอนนี้ได้แล้วเป็นของพี่พาแล้ว

มีที่ใช้กัน ใช้ได้กันเป็นหลายเดือนเป็นปีเลยนะฮะ

เพราะว่าตอนนี้ใช้เหมือนสังกษีแปะ
สมัยก่อนแล้วก็ไม่เป็นแบบชักโคก
คอหารก็ติดไปกับปูนเลย

ถ้าว่าจะทำได้ก็คือแบบเหมือนเหมือนทำให้แกนั่ง

ไม่น่าจะเป็นเพราะอายุแกคงนอนอะลำไส้
ไม่งั้นนั่งแล้วคงไม่ได้ตอนนี้
คงต้องนอนแล้วก็ นอนตะแคงถ่ายเอา นอนตะแคง ถ่าย
เดือนนึงเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเงินพอใช้
เห็นทราบมาว่าขนาดโทษนะฮะเสื้อชั้นในเนี่ย

ใกล้สงกรานต์แล้วพ่อก็บอกว่า เนี่ย

หรือว่าจะเอาไว้เที่ยวสงการก็เกียม
ใครอยากได้อะไรก็ไปตัดอ้อยเอาเตรียมเอา
จะได้ไปมีเงินไปซื้อเสื้อผ้า
ตอนเป็นสาวนี่ยกทรงก็ไม่มีใส่

ซิปรูดตรงนี้ใส่ของแม่

แล้วตอนนี้นะคะเรื่องกินกิน

วันหนึ่งทานอะไรบ้าง
จะเป็นพวกพวกผักกับน้ำพริก

ก็เริ่มเบื่อแบบพวกหมูพวก

ลงไปไปกินผักผลไม้กันแทน

ก็ยังมีน้ำพริกคู่กับข้าวกินได้ ได้
เพราะผักย่าเราก็หาเอาได้
อาหารที่ดีที่สุดที่เคยกินคืออะไร?

อันนี้สำหรับพี่พาก็เยี่ยมที่สุดแล้ว

ที่ทำงานของคุณพาเขารู้ไหมว่าคุณพา

แล้วเขามีปฏิกิริยาอะไรยังไงไหม?
ไม่มีทุกคนน่ารักหมด

ด้วยจิตสภาพจิตเราเองไหมพี่พา
ระหว่างตอนทำงานอยู่เกิดอะไรขึ้นบ้าง?

กวาดกวาดไปไม่อยากอยู่แล้ว

เข้าใจ ทิ้งไม้กวาดแล้วก็ไปเดิน

น้องที่ทำงานพี่เขาเข้าใจ
เขาก็ปลอบใจว่าอย่าเครียด

สาขาบุญสัมพันธ์

ธนาคารออมสินนะคะสาขาบุญสัมพันธ์นะคะ ครับขอบคุณมากครับ เพลงแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราจะแข่งกันเพลงที่สอง นะพร้อมยังคะ พร้อมไหม นะ พร้อมกลับมาเป็นโหมดสวยงามกันต่อนะฮะตอนนี้ไม่มือเปล่าแล้ว พร้อมค่ะ
มีแน่หนึ่งหมื่นบาทสามารถที่จะหยุดได้แล้ว

เพลงที่สองอุ้ยยากเหลือเกินไม่ไหวแล้วบอกผมว่าหยุดก็ได้ก็รับ
หมื่นหนึ่งเลย แต่ว่ามันไม่ใช่หกหมื่นที่อยากได้ถ้าอยากได้ต้องสู้ต่อ

ได้นี้มันคือเพลงอะไรยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาถึง
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทอินโทรมาเลยครับ
พี่พาค่ะ เพลงอะไรเนี่ย พี่ก็เข้ากรุงเหมือนคนสวยเข้ากรุง
อีก้อเข้ากรุงนี่คือดนตรีของต้นฉบับเลยอะสิอันนี้ รู้จัก

ร้องยังไงครับร้องได้ไหม ครบทุกคำนะ ครบเคย
ร้อง คุณพาเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณพาเนี่ยฉันร้องได้
เพลงนี้ร้องได้ อันนี้เราเราเชื่อเราเข้าใจแต่ว่าอย่าลืม
ว่าเรามีตัวช่วยอยู่นะฮะ ถ้าร้องผิดมันหยุดมันจบ
ทันทีแล้วคุณพาต้องการแค่สี่เพลงตัวช่วยเรามี
ให้สามตัวเพลงแรกก็ไม่ได้ใช้ไปแล้วเผื่อเปิด
มาเจอข้ามไปเลยก็ไม่ต้องร้องเลยนะถ้าจะร้อง
แบบไม่ใช้ตัวช่วยต้องร้องให้ถูกทุกคำ ฟังอินโทรไป
แล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทคุณพา
ครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้จ้า
เยี่ยมมากค่ะ ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power นะครับมีให้หกป้ายเลือกใช้ได้

สามแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้แล้วต้องร้องให้ถูกทุกคำ ครับอยากเห็น
คุณพาอยู่กับเรานานเพราะว่ายิ่งอยู่กับเรานาน

คุยได้ผ่อนคลายคุณพารู้สึกดีขึ้นดีขึ้นนานนะ

จากบ้านนอกมา เหมือนดังอีกอจากดอย
อย่าหาว่ามาพูดพลอย จะมองหาใครไม่มี
โคศกค่ะ โคศกค่ะ หนู มาต้องการจะเล่นดนตรี
อยากเป็นนักร้องพี่น้องเขาคงยินดี
ทำหน้ามานานหลายปี
หลานคงไม่มีทาง
ดัง คุณอาปราณี
ช่วยฝากดนตรีวงไหน
แล้วแต่ตามใจ ขอเพียงพอได้ สตังค์
หรือเสียงไม่เด่น แค่เป็นหางเครื่องก็ยัง
คงดีกว่าเรามานั่ง
ทำงานทั้งวันทั้งปี
โคศกค่ะ คุณอาค่ะ
แม้ อาไม่ว่างจะช่วยชีวิ
หลานก็ไม่ว่าเพราะอานั้นงานมากมี
คุณอาจงช่วยบอกชี้ว่าบ้านดนตรีเขาอยู่ที่ไหน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต